การแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะที่จัดขึ้นที่ไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายวันนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีศิลปินสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นโชว์บนเวทีค่ะ
ส่วนบรรยากาศสดจะเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามได้จากคุณปานจุติประดับเพชร
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามาค่ะ บรรยากาศการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่ออบอุ่นขึ้นเรื่อยๆค่ะเหล่าศิลปินยังคงทยอยขึ้นโชว์การแสดงให้ผู้ชม
ยากาศแห่งสุนทรียภาพอย่างเต็มที่เราไปชมภาพบรรยากาศสดๆณตอนนี้กันค่ะ ครับผม บท ต่อ ไปนะครับการแสดง ดนตรี ในวันนี้นะคะครอบคลุมด้วยทำนองเพลงแจ๊สค่ะ
ทั้งบทเพลงพระราชนิพนธ์รวมถึงเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อสื่อถึงความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็มีเหล่าศิลปินร่วมขึ้นร้องเพลงกันอย่างอบอุ่น

กับมนต์เสน่ห์ของโคโตะหรือพิณญี่ปุ่น เครื่องสายที่มีเสียงนุ่มนวลและไพ
มีโอกาสได้ ร่วม อยู่ใน ภาพที่ เรากำลังจะ บันทึกนี้ไว้ ดีใจ มากค่ะว่า ดิฉันอยู่ที่นี่
ที่เมือง ไทย เป็น สิบห้า ปี I I think I think he's. ไม่อยากให้ ตกหล่น แม้แต่เพียงสักคน เดียวนะ ฮะ วันนี้ก็ สังเกต เห็ น
Melody is really unique. ค่ะ
ทางมาถึงร่วมงานที่สิงห์ปาร์คเชียงรายแห่ง นี้ นะครับ ต้องบอกก่อน ว่าเมื่อ วานนี้ค รับ And I can feel many things. ใช่ค่ะ
From the melody. บรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เลย เป็นความ สองคนและทีมงาน ทุกคนเลย รู้สึก So that's why it's really it's really hard to play. But uh,
Everybody loves his songs. คนเลยครับ ที่มาที่นี่ อาจารย์โนริโกะก็บอก
ว่าอาจจะเป็นเพลงที่เล่นได้ยากนิดหนึ่งนะครับ
ด้วยความที่มีบริที่ที่งดงามมาก

อย่างมากอยู่ในทางเดินของตัวโน้ต
แล้วก็บทเพลงที่พระองค์ท่านได้ทรงประพันธ์เอาไว้ครับ
ดวงใจ ใจ ใจจะห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยขอเคลียร์กัน ทุกวันคืนรื่นรุรา
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ

สุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่างห่าง
นกร ยามรักกันจะจรจากกันไป

วงดนตรีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชร่วมกับวงแจ๊สมินเนียน ส่วนการแสดงปิดท้ายในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะได้ดื่มด่ำกับความสุนทรีย
โดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีที่อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับกล่อมด้วยเสียงขลุ่ยที่แสนไพเราะ
รวมทั้งนักร้องเสียงทรงพลังโต๊งเหน่งรัฐเกล้า
และนางเอกสาวยายาอุรัสยาที่ร่วมขับร้องกับวงบิ๊กแบน
ท่ามกลางบรรยากาศอันอบอุ่นของแมกไม้นานาพันธุ์ค่ะ
การแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อจะทำการแสดงในวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ
โดยเหล่าศิลปินคนดังยังคงทยอยขึ้นร้องเพลงกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ปันจุติประดับเพชรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากไร่สิงปาร์ค จังหวัดเชียงราย
ขอขอบคุณคุณปานจุติมากเลยนะคะ
บอกเลยค่ะว่าดนตรีเพราะบรรยากาศดีทำผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยหน้าตาสดใสไปด้วยเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะส่วนใครที่พลาดไปนะคะพรุ่งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวัน
ดื่มดำกับบรรยากาศนี้ได้นะคะในงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะ